ไทยรัฐมาแล้วครับ แหม

น้องมิ้นนะครับเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงปั๊บตื่นเต้นทันทีนะครับ
นี่แหละครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐพฤหัสบดีแบบนี้
ผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ
เมื่อไหร่ที่ขึ้นขาอย่างเมื่อนั้นหายซ่าทันทีจะเป็นอย่างไรนั้น

จับแกะมาขึ้นแท่นล็อกทุกอย่าง
ทุกปีเจ้าหน้าที่ในฟาร์มจะต้องดูแลกีบเท้า
เพราะกลัวว่าจะมีโรคเกี่ยวกับเท้า
แต่ละตัวจึงถูกนำมาดัดแปลงตัดแต่งกีบเท้า
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้เดี๋ยวสบายจ้า
นี่คือการฝึกของเหล่าน้องหมาเพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมาย
วัตถุประสงค์ของเจ้านายที่สั่งให้น้องหมาแต่ละตัว
แม่สั่งแบบคนก็ทำไม่ได้ล่ะครับผม
ดูสิครับกระโดดทั้งทีทิศเป้เห็นแล้วอายเลยล่ะครับ

นี่คือการแข่งขันจอมพลัง
ยกก้อนหินขึ้นไปบนถังไม้โอ๊ก
ยกผ่านยกผ่านยกผ่านไปเรื่อยครับผม

เรามาลุ้นก้อนหินก้อนสุดท้าย

ได้เรียบร้อยเก่งสุดยอดจริงๆ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับวิถีแบบไทย
การทำลายไม่ได้ง่ายนะครับลายมังกรแบบนี้
ทำจากฝีมือล้วนค่อยบรรจงทำลวดลายไป

ถ้าเจอคนขายโอ่งที่ไหนอย่าต่อราคานะครับ
เพราะทำด้วยฝีมือและจากใจคนไทยจริงๆ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ